แต่ที่สระบุรีคุณผู้ชมหลังจากตอนนี้เนี่ยผับบาคาราโอเกะเปิดกันแล้ว
หลายร้านแม่จัดเต็มจริงๆเปิดเพลงให้มันดังๆดนตรีสดดนตรีมันๆเลยนะ
แน่นแน่นเออเบสแน่นแต่เดือดร้อนชาวบ้านนะสิ
เขานอนกันไม่ได้คุณผู้ชมลองฟังกันหน่อยว่ามันดังขนาดนั้นจริงเปล่า
เฮ้ยดอม ไอ้แหล่งเสียงดนตรีมันอยู่ตรง ครับ

น่าจะตรงไฟเขียวนู่นน่ะเห็นไหม

คือคนถ่ายเนี่ยคุณผู้ชมเขาก็เป็นชาวบ้านแถวนั้นแหละ
เขาพยายามถ่ายให้ไกลจะได้รู้ว่ามันดังขนาดไหน
แล้วชาวบ้านเขาก็มาร้องกับสื่อครับบอกว่าเนี่ยร้านเนี้ยผับเนี้ยมันอยู่แถวถนนสุดบรรทัดตำบลตาลเดี่ยวอำเภอแก่งคอยที่สระบุรี
ผับแห่งนี้เล่นดนตรีส่งเสียงดัง รบกวนเวลาพักผ่อนของชาวบ้านเขาครับ แล้วผับแห่งนี้ก็จะมีวงดนตรีสดในช่วงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยมีมินิคอนเสิร์ตด้วยนะ
โอ้โหแล้วนี่คือภาพข้างในครับไอ้ภาพข้างในไม่เท่าไหร่มันดังแบบนี้อยู่แล้วล่ะ

แต่พอช่วงเวลาสี่ทุ่มเนี่ยเพลงมันจะดังขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเหมือนบิ้วอารมณ์ไง อื
นักเที่ยวก็กำลังคึกกำลังสนุกเลยครับ
โอ้โหแล้วเที่ยงคืนไม่สุดเวียงเหรอเออ ลากยาวไปถึงเที่ยงคืน

โดยเฉพาะบ้านไหนมีเด็กเล็กเอออันนี้น่าห่วง

ก่อนหน้านี้เคยมีหนังสือของทางจังหวัด
สั่งห้ามแล้วนะสั่งห้ามจัดคอนเสิร์ตครับ
แล้วก็ห้ามพวกสุราเหล้าเบียร์อะไรเนี่ยห้ามขายเลย

ฝ่าฝืนมาตั้งแต่ธันวาคมปีที่แล้วปีหกสี่

พวกเขาเคยไปรวมตัวแจ้งตำรวจกัน
รวมทั้งเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองปรากฏว่า
ไม่มีการดำเนินการที่เด็ดขาดอะไรเลย

เดี๋ยวต้องไปไล่ดูนะคุณผู้ชมว่าร้านนี้เนี่ย
มีหุ้นส่วนเป็นเจ้าหน้าที่อะไรหรือเปล่า

แถมแถมแถมหน้าบ้านมีรถจอดล้ำมาที่หน้าบ้านด้วยอะ โอ้โห

มากันแบบทั้งมลพิษทางเสียงด้วยนะ

แล้วก็มลพิษทางกายภาพที่มาจอดรถ

พวกเขาอยากฝากไปถึงเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
ให้เข้ามาช่วยเหลือเข้ามาดูแลหน่อยครับ ค่ะ

เสียงคือเสียงดังอื้ออึงเสียงเบสหนัก แล้วก็มีเสียง โหวกเวกโวยวายของทาง
ผู้ที่เป็นลูกค้า เวลาแบบมีเสียงกรี๊ดเสียงอะไรครับ มันจะแบบตกใจแล้วสะดุ้งขึ้นมา คือนอนไม่ได้อะมันผวา ยิ่งช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์อันเนี้ยยิ่งเสียงดังเพราะว่าคนเยอะมาก พอมันยิ่งดึกมันก็ยิ่ง
ดัง เพราะยิ่งดึกพอตอนดึกเราพักผ่อนใช่ไหมเสียงมันก็เงียบมันก็ดัง ขนาดปิดประตูมันก็ยังดังเข้ามาข้างในบางที
ของมาอย่างนี้ก็อยากจะพักผ่อนอะไรอย่างนี้ก็นั่น
ลูกก็จะหลับยากหน่อยเพราะว่า
ถ้าเสียงดังปุ๊บก็จะไม่หลับเลยค่ะ ลูกลูกลูกลูกอายุเท่าไหร่ เก้าขวบกว่าค่ะ ใช่ค่ะก็เลยกำลังเรียนก็เลยกลาย
เป็นเด็กนอนดึกไปด้วยตามค่ะแต่ก่อนไม่ไม่มีเสียงดังอย่างนี้ค่ะ

หลายบ้านเขาก็บอกเหมือนกันเลย
โอ้โหไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลย ดังนั้นนะคุณผู้ชมคือก็เข้าใจแหละว่าผู้ประกอบการที่เขาโดนปิดมานานอะ ไหนๆได้เปิดทั้งทีก็อยากจะให้ ค่ะ
ลูกค้าเข้ามาเยอะๆอยากจะ สร้างความบันเทิงให้กับลูกค้าแต่คุณอาจจะต้องไปบุผนังบุผนัง ในร้าน ให้มัน เก็บเสียงหน่อยนะฮะ ถ้าไม่ อืมอ๋อใช่ ค่ะ เออ
ก็คงต้องฝากถึงตำรวจสพแก่งคอย

ว่าจังหวัดสระบุรีแล้วก็กรมควบคุมมลพิษ